ว่าจริงนะฮะตอนนี้นะที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
มีนกอาถรรพ์ฮะ

นกอาถรรพ์ตัวนี้บินมาเกาะฐานพระพุทธรูป

นกแสกหน้าตาแบบนี้ไม่เหมือนนกเค้าแมวเนาะ
มันนกแสกจะนกข้างแมวนั่นแหละคุณ

นะครับเขาแมวจะเป็นลักษณะแบบนี้

จ้ะ ก็คือว่าเจ้าของคลิปเนี่ยเขามาบอกว่านกเค้าแมวเนี่ย
บินมาเกาะฐานพระพุทธรูปที่โรงเรียนทุกปี
แล้วก็ยังมาเป็นคู่กันแบบนี้คุณ
มาแล้วก็จะบินมาคู่กันก็คือคลิปนี้นะครับ
โดยชาวเน็ตเนี่ยต่างเข้ามาคอมเมนต์กันว่าน้องน่ารักมากเลย

เป็นสัญลักษณ์ของความตาย ไม่น่าเลี้ยง

เนี่ยนะครับบอกว่าถ้านกนกแสกหรือว่านกข้าวแมวบินมาเกาะบ้านใครเนี่ยมันจะมีลางร้ายและจะมีอาถรรพ์
ผมเคยได้ยินมาจริงตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่บอกว่านกเขาแมวเนี่ยแล้วเคยได้ยินจริงมันจะมาเฉพาะตอนกลางคืน
แล้วมาจะมาร้องเสียงดังมากบนหลังคา เขาแมวเขาแมว ร้องเสียงยังไงคะ ไม่ใช่แล้ว ผมไม่ได้เป็นนกเขาแมวอะ
คุณ คุณก็ถามมาส่งมาเร็วเหลือเกินนึกไม่ทัน เออ อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นความเชื่อตามตามโบราณ แมวร้องข้อแมวข้อแมว
นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ